ส่วนที่จังหวัดเลยนะคะมีพระครูวัดดังค่ะ
นอนมรณภาพคากุฏิเหมือนกันแต่ว่าอันนี้
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ
สองทุ่มที่ผ่านมาค่ะแพทย์โรงพยาบาลเลยและกู้ภัยสวรรคีรีธรรม
เข้าตรวจสอบศพพระครูสังคกิจจาธรหรือว่าวรวัฒนามวงวัย สี่สิบสาม ปีนะคะ
มรณภาพอยู่บนเตียงไม้ในกุฏิวัดศรีสุธาวาสหรือว่าวัดเลยหลง
อยู่ในตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองค่ะ
สภาพก็สวมสบงผืนเดียวนะคะตรวจร่างกายไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยถูกทำร้าย
ว่าสาเหตุน่าจะเป็นภาวะหัวใจล้มเหลว
โดยพระในวัดเล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นเนี่ยได้ไปเคาะประตูเรียกพระครูสังฆกิจจาธร
ให้ทำวัดเย็นแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ
ช่วยกันงัดประตูเข้าไปก็เห็นว่ามรณภาพไปแล้ว
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะส่วนญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจในการมรณภาพ
ก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านป่าเป้าค่ะ